อาการของคนอยู่คนเดียวแล้วมันหวาเว

อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว

มีใคร ว่า
เว เหงา และเดียวดาย อยากมีผู้
ไปละไปหมดละนางงามในฝันของฉัน
อยากมีอะไรสามีก็มีแล้วนะคะ
เอาเป็นว่าให้กำลังใจสามีชีพี่นุ้ยดีกว่าค่ะ
หล่อเล่นนะคะหล่อเล่น